มีเหตุสลดเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะครับ
แม่คนหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดปี

มีลูกสาววัยสี่ขวบซ้อนท้ายไปด้วย
จะไปเยี่ยมสามีที่เรือนจำนะฮะ
สามีนี่ก็เป็นพ่อเลี้ยงของลูกนะครับ

ประสานงากับรถกระบะคันนี้ฮะ
เสียชีวิตทั้งแม่กับลูกเลยนะครับ
วันนี้ทางญาติก็นำศพของนางสาวดวงดาวบุญเงิน
อายุสามสิบเจ็ดปีกับเด็กหญิงนัทนิชาสุวรรณศรี

เป็นสองแม่ลูกที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าสแก่
ตำบลป่าสแก่อำเภอเดิมบางนางบวช

เมื่อสิบสองพฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้
แม่ของนางสาวดวงดาวนะครับ
ซึ่งก็เป็นยายของน้องมิ้น
ปัจจุบันก็อายุหกสิบแปดปีแล้ว

เธอเองก็ยังไม่ได้พูดคุยกับลูกสาวแล้วก็หลานสักคำเลยนะฮะ
เนื่องจากต้องออกไปทำงานรับจ้างในหมู่บ้าน
กระทั่งเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาเศษ
มีประกาศเสียงตามสายของหมู่บ้าน

ตอนนั้นก็รู้สึกใจคอไม่ดีนะ
จนมารู้ว่าอุบัติเหตุที่เขาประกาศเนี่ย
เป็นลูกสาวกับหลานสาวของตัวเอง

เพราะว่าต้องมาสูญเสียลูกสาวกับหลานสาวไปอย่างกระทันหัน

หลานฉันก็ขาหักหมดเลย

ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าเป็นวันสุดท้ายของหลานของลูก
ฉันก็พูดไปฉันก็ไม่รู้เพราะฉันก็ไม่ได้ถามลูก
ส่วนที่ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าผู้ตายขี่จักรยานยนต์
จะพาลูกไปหาพ่อที่เรือนจำเนี่ย

เป็นพ่อเลี้ยงนะครับเนื่องจากแม่กับพ่อของน้องมิ้นแยกทางกันไปนานแล้ว

ต่างฝ่ายต่างก็มีครอบครัวใหม่นะครับ
พี่สาวของผู้ตายแล้วก็ป้าของน้องมิ้นบอกว่าวันเกิดเหตุ
หลังจากมีเสียงประกาศตามสายในหมู่บ้าน
ว่ามีผู้หญิงกับเด็กผู้ชายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
วินาทีนั้นเนี่ยพี่สาวบอกว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือเปล่า
เพราะว่าคือน้องมิ้นเป็นเด็กผู้หญิง
แต่น้องมิ้นตัดผมสั้นคล้ายกับเด็กผู้ชาย

ก็เลยเอ๊ะจะเป็นหลานหรือเปล่าเพราะว่าหลานเนี่ยตัดผมสั้นเหมือนเด็กผู้ชาย
แต่ก็รู้สึกขนลุกแปลกอย่างบอกไม่ถูกตอนนั้น
แล้วก็รู้สึกว่าต้องไปดูที่เกิดเหตุให้ได้มันเหมือนมีรางสังหรณ์
ก็เลยรีบไปที่เกิดเหตุทันทีเลยพอไปเห็นภาพตรงหน้า
โอ้โหป้าบอกว่าซุดเลยนะฮะซุดลงกับพื้นเลย
เพราะว่าสภาพศพของน้องสาวกับหลานสาวเนี่ยเห็นแล้วน่าสะเทือนใจมาก
เรื่องที่เกิดขึ้นทางครอบครัวก็เข้าใจแหละว่าเป็นอุบัติเหตุ

ค่ะ ความรู้สึกก็แบบ ขนมันลุกไง ได้ยินเขาประกาศแบบแว่ว
แต่ว่าความรู้สึกเราเหมือนมันสูญเสียอะไรไปแล้ว
ก็ไปถามคนที่เขามาถากยาข้างบ้านว่าเขาประกาศอะไร
แล้วก็แบบกระวนกระวายอยู่ไม่ได้ก็เลยบอกหลาน ลูกของน้องสาวอีกคนนึงว่า ให้ไปดูที่เกิดเหตุน่ะ
แล้วตอนนี้หลานได้ยินว่าเป็นเป็นผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชาย มันก็แวบเลย
แต่มันขนลุกอยู่แล้วเหมือนความรู้สึกว่าเหมือนเขามาหาเราอะไรอย่างนี้
แล้วก็พอดีก็จะคว้ารถไป ลุงลุงมาพอดีลุงบอกอะไปรถเขาบอก
มันไม่ใช่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกอาจจะเป็นคนอื่นบอกบอกมันอยู่ไม่ได้ตอนนั้นอะ
วินาทีนั้นมันอยู่ไม่ได้แบบต้องไปที่เกิดเหตุอะ
ก็ไปพอไปกลางทางก็ พี่พี่เพชรเขาโทรมาบอกว่า ว่าเป็นน้องเราอย่างเงี้ยเสียใจมาก
หลานนะ ทั้งหลานทั้งน้องอะ
ก่อนหน้านี้มีลางสังหรณ์อะไรไหมพี่
ก็ไม่มีอะไรก็เล่นอยู่กับหลานทุกวัน
ก็จะมีชาวบ้านในพื้นที่อีกคนหนึ่งนะครับที่จะสนิทกับน้องมิ้นมากนะฮะ
สละคำนะฮะอายุหกสิบเอ็ดปีแล้ว บอกว่าน้องมิ้นชอบมาขอขนมกินเป็นประจำเลย
ก่อนเกิดเหตุมีโทรศัพท์เข้ามาที่โทรศัพท์ของตัวเองนะ พอรับสาย ได้ยินคล้ายเสียงเด็กร้องไห้อะแล้วสายมันก็ตัดไป ตอนนั้นเธอยังไม่รู้ว่าน้องมิ้นเสียชีวิต พอมานั่งคิดดูก็คิดว่าน้องน่าจะมาลาเนื่องจากปกติน้องมิ้นจะเรียกเธอว่ายายแล้วเธอก็รักแล้วก็เอ็นดูน้องมิ้ค่ะ นเหมือนกับลูกหลานแท้ๆเพราะว่าเป็นเด็กน่ารักพูดเก่ง
ช่างเจรจาเป็นเด็กพูดจาไพเราะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมในงานก็มีญาติทางฝั่งคนขับรถกระบะเป็นสิบคนเลยนะคะ มาแสดงความเสียใจ นายมาโนชเกตสมบูรณ์อายุสี่สิบเก้าปีเป็นลูกพี่ลูกน้องของนายชำนาญเจริญดีคนขับกระบะค่ะ ก็บอกว่าวันนี้มาด้วยใจตั้งใจจะมาร่วมงานศพเพราะว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาเงินส่วนหนึ่งนะคะมามอบให้กับญาติผู้เสียชีวิตเพื่อช่วยเหลืองานศพไม่ขอพูดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เรื่องคดีความปล่อยไปตามกระบวนการทางกฎหมายค่ะ ก็ได้มาเยี่ยมศพ เพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมามากครับมาด้วยน้ำใจ
เพราะว่าเป็นคนไทยเป็นมนุษย์ด้วยกัน
ก็มีพวงหลีดมาพวงหนึ่งแล้วก็จะมีเงินมามอบให้จำนวนหนึ่งเบื้องต้นก่อน
คือว่านี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องรูปคดีอะไรทั้งหมด
ที่มาเนี่ยมาด้วยน้ำใจจริง
ผมไม่รู้หรอกว่าใครผิดใครถูกเพราะผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนรถชนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพียงเพราะตามมาดูเฉยเมื่อวานเนี่ย
ตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทางประกันเขา ชี้ว่ายังไง
ก็ ให้เขาจ่ายอะไรค่าโปรงศพก็ไปตามระเบียบการของประกันเขาแหละครับ
ให้เขาว่า ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครจะผิดใครจะถูก
เงินที่เรามอบให้เนี่ยมันไม่คุ้มกับชีวิตคนหรอกครับแต่แบบว่าก็เล็กน้อย ครับ
ก็ทางบ้านก็ไม่ได้มีเมื่อวานเนี่ยก็ที่มานะมาห้ารับจ้างเก็บมะม่วงกัน

สำหรับกำหนดการฌาปนกิจศพของสองแม่ลูก
จะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ที่วัดป่าสแก่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตอนนี้อยู่ระหว่างสืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นค่ะ
ก่อนเกิดเหตุนายชำนาญเจริญดีอายุห้าสิบหกปี
ขับรถกระบะออกมาจากบ้านพักที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
จะไปเก็บมะม่วงที่สามชุก
มีคนมาในรถเนี่ยหกคนนะคะ
นั่งหน้าสามคนท้ายสามคน
นางสาวดวงดาวผู้ตายเขาขี่รถจักรยานยนต์สวนทางมา

ก็เป็นพ่อเลี้ยงของน้องมีนน้องมิ้นลูกสาววัยสี่ขวบ
แต่พอวิ่งมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
รถจักรยานยนต์เสียหลักเบี่ยงเข้าไปในเลน
ไปหารถกระบะในระยะที่มันกระชั้นชิด

ก็ครูดเอารถจักรยานยนต์ติดหน้ารถไปเป็นร้อยเมตรอะค่ะ
แล้วก็เสียหลักตกลงไปในคลอง

เพราะว่าในกระบะมีกันมาเนี่ยหกคนเขาก็ร้องกรีดร้องกัน
พอตั้งสติได้คนที่อยู่ในรถกระบะ
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็ช่วยกันนะคะ
ใช้ไม้ใช้ค้อนใช้ของที่อยู่ใกล้มือทุบกระจกรถ

ให้หนีออกมาจากรถได้เพราะรถลงไปในน้ำอย่างนี้
ก็รอดกันมาได้แบบหุดหวิดนะคะ